สวัสดีครับหลังจากที่คนกรุงได้
เชิญกับอากาศที่ร้อนละอุในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
รวมไปถึงสถานการณ์หมอกควันนะครับที่สร้างความกังวลใจไม่น้อยเลยทีเดียวหนึ่งความหวังที่เรารอคอยก็คือเรื่องของฝนที่จะช่วยบรร
กล่าวนะครับและแน่นอนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตามคาดการณ์นะครับก็จะเริ่มมีการกระจายตัวของฝนเกิดขึ้นนอกจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วหลายจุดทั่วไทยก็ต้องเตรียมรับมือด้วยนะครับและฝนนี้เองจะเป็นฝนที่ถ้าหากเกิดในฤดูร้อน
ก็จะมีลักษณะที่เรียกว่าพายุฤดูร้อน

ในช่วงฤดูร้อนที่กำลังจะมาถึง

คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า
ความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพ
มหานครณขณะนี้ก็เป็นความร้อนที่เกิดจากความชื้นในทะเลนะครับ
หอบมาจากกระแสลมที่มาจากบริเวณทะเลอ่าวไทยครับ
เข้าสู่ในบริเวณพื้นที่กรุงเทพ

จึงทำให้เกิดแนวลมพัดสอบหรือว่า
แนวที่ทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
และพัฒนากลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะครับ
สิ่งที่มาพร้อมกับกลุ่มเมฆฝนเหล่านี้ก็คือเรื่องของ
ลักษณะของฟ้าร้องฟ้าผ่าลมแรงนะครับ
รวมไปถึงมีลักษณะของลูกเห็บตกด้วย
และสิ่งสำคัญครับที่ต้องเตรียมรับมือก็คือ

ก็คาดการณ์ว่าจะมีมวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอกครับ
เข้ามาจากมวลอากาศเย็นที่เข้ามาปะทะก็ทำให้
สภาพอากาศครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสาน
อาจจะต้องเตรียมรับมือหนักหน่อยหนึ่งนะครับโดยเฉพาะจุดที่
มีลักษณะของความชื้นที่เยอะอากาศร้อนอบอ้าวก่อนหน้านี้
ความแปรปวนนี้ก็อาจจะนำไปสู่การเกิดเรื่องของ
ลูกเห็บตกได้ในหลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะหลายจุดที่
เคยเกิดขึ้นในก่อนหน้านี้นะครับก็คงต้องตรวจสอบแล้วก็ติดตาม
พยากรณากาศอย่างต่อเนื่องและนี่แหละครับก็ถือว่าเป็น
สัญญาณของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เรากำลังจะเปลี่ยนจาก
ฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับช่วงนี้สภาพอากาศก็จะแปรปวนแบบนี้
จะออกไปไหนมาไหนติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ